นี่แหละครับคุณผู้ชมครับไปกันที่กาลสินกันต่อ
คุณตาอายุหกสิบเจ็ดข่าวนี้คือเกษียณอายุมา
เป็นข้าราชการเกษียณอายุมาเปิดร้านขายไอศกรีม ค่ะ
ออกไปซ่อมป้ายออกไปซ่อมป้ายรถมา รถมาแล้วมาชน
รู้ไหมคุณตาอยู่ไหน พุ่งเข้าไปในรถ อยู่ไหนคะ
หัวทิ่มอยู่ตรงเนี้ย คุณตาพุ่งเข้าไปในรถคันนี้เลยเหรอคะ?
หัวหัวท่านอยู่ตรงเนี้ย ที่เป็นผ้าขาวเมื่อกี้นี้คือคลุมร่างคุณตาอยู่
ขาขาดสองข้างฮะ ผมบอกแล้วว่าข่าวนี้โอ้โห โอ้ย
น่าสลดหดหูดเป็นอย่างยิ่ง นี่คือสภาพในรถเก๋งที่เกิดเหตุ
คุณผู้ชมครับพบร่างของนายพิพัฒน์ภูพานเพชรอายุหกสิบเจ็ดปี
ผู้เสียชีวิต ขออภัยนะฮะท่านขาขาดครับ
แล้วก็ศีรษะไปคว่ำอยู่ตรงที่วางเท้าของเบาะที่นั่งข้างคนขับ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่ถนนสายกาลสินขอนแก่นตรงข้ามโรงเรียนดงบัง
ตะบนหัวนาคำอำเภอยางตลาด พอตำรวจจากสภ.โนนสูงนะครับ
เข้าตรวจสอบที่เกิดเหตุพบนายปรีชาชาญขุนบานอายุ ยี่สิบเจ็ด ปี
เป็นชาวกาลสินเป็นคนขับรถเก่งคันนี้ฮะ
ยืนร้องไห้รอเจ้าหน้าที่อยู่ในที่เกิดเหตุนั่นแหละ
ห่างออกไปจากจุดที่รถเก๋งคันนี้จอดนะครับ
ไปเจอส่วนของขาครับ
ส่วนของขาสองข้างของผู้เสียชีวิตที่ขาดอยู่ฮะ

บริเวณหน้าร้านขายไอศกรีมของผู้เสียชีวิต

บอกว่าผู้เสียชีวิตเป็นอดีตข้าราชการครูเกษียณ
ออกมาท่านมาทำร้านไอศกรีมวุ้นมะพร้าวนะฮะ

ซ่อมแซมป้ายร้านที่ตั้งอยู่ริมถนนหน้าบ้าน
ไม่นานญาติได้ยินเสียงคล้ายมีรถชน
มองออกไปเห็นรถเก๋งคันนี้สีส้มเนี่ย

พบนายพิพัฒน์ที่ออกไปซ่อมป้ายร้านขายไอศกรีม
ถูกรถชนเสียชีวิตอย่างน่าอเน็ตอาณาจ

พอเห็นรถเก๋งคันนี้เสียหลักลงข้างทาง
แต่ไม่เห็นหรอกนะตอนนั้นว่าชนคนกระทั่งรถมาจอดนิ่งก็เลยทราบว่ามีผู้เสียชีวิตติดเข้าไปในรถพุ่งเข้าไปในรถ คาดว่าคนขับรถเก๋งน่าจะหลับในหรือเปล่านะคนที่เขาสงสัย อืม

พันธุ์ตำรวจโทณฤทธินภูนะครับ
ท่านพนักงานสอบสวนสพนสูง

แล้วก็สอบถามนายปรีชาชาญคนขับรถเก๋ง

มาจากบ้านฮองฮีตะบนคลองขาม
มุ่งหน้าไปเชียงยืนมหาสารคามครับ
ส่วนสาเหตุคาดว่าช่วงเวลานั้นมันเป็นตอนเช้า
ทัศนวิสัยอาจจะไม่ดีหรือเปล่า
ประกอบกับขับมาด้วยความเร็วหรือเปล่า
ทำให้รถเสียหลักตกถนนไปพุ่งชนนายพิพัฒน์

หลายคนสงสัยเฮ้ยเมาเปล่าเมาเปล่าศูนย์ครับ
ไม่มีแอลกอฮอล์ในเลือดเขานะฮะ
ตำรวจจะสอบปากคำคนขับและพยานแวดล้อมอย่างละเอียดอีกครั้ง
เพื่อหาสาเหตุการเกิดอุบัติเหตุครั้งนี้
ว่ามาจากอะไรมาจากขับรถเร็วขับประมาท
หรือหลับในกันแน่แล้วจะแจ้งข้อหาต่อไป

จะนำศพไปบำเพ็ญกุศลตามประเพณี
ต้องขอแสดงความเสียใจจริงนะฮะ